พาคุณผู้ชมไปดูที่พัทยากันหน่อย
คือดาบตำรวจไปก่อเหตุเรียกรับผลประโยชน์จากสาวชายภูมิ

ดาบตำรวจนายนี้บอกว่าซึ้งแล้วน้ำใจสาวชายภูมิ

ก็เพราะว่าตอนนี้ดาบตำรวจนายนี้โดนลงโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ประการแรกคือผู้กำกับสพเมืองพัทยาบอกว่า
ให้ออกจากราชการไว้ก่อนพร้อมกับแจ้งสี่ข้อกล่าวหาหนักด้วยกันนะ
ผู้กำกับสพเมืองพัทยาบอกว่ายังไม่หมดแค่นี้นะคะ
เพราะว่าตำรวจอีกสามนายที่คาดว่าน่าจะไปเกี่ยวข้องกับการเรียกรับผลประโยชน์
ครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบด้วย
ที่ไปที่มาของเรื่องที่เกิดขึ้นขออนุญาตย้อนกลับไปให้คุณผู้ชมฟัง

คือเหตุการณ์จริงแล้วเกิดขึ้นสักประมาณตีห้าของ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
สาวชายภูมิผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือเขาไปประสบเหตุไปเฉียวกับรถมอเตอร์ไซค์อีกคัน
แต่ปรากฏว่าเคลียร์กับคู่กรณีไม่ลงตัว
ก็เลยถูกเชิญตัวมาที่โรงพัก

หลังจากที่ถูกเชิญตัวมาที่โรงพัก

ครั้งแรกไม่เจอครั้งที่สองไม่เจอ
ปรากฏว่าครั้งที่สามที่เธอถูก เป่าเนี่ย คือ ตัวเดิม นะครับ
แอลกอฮอลมันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดคือ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
นี่แหละค่ะเธอก็เลยถูกเข้าไปอยู่ในห้องขัง
พอเข้าไปอยู่ในห้องขังเธอบอกว่าเธอกลัวนะ

เธอก็เลยตัดสินใจเอาล่ะขอเคลียร์
ขอเคลียร์กับตำรวจซึ่งทำหน้าที่สิบเวรหน้าห้องขังก็คือ
ดาบตำรวจชัยยาเที่ยงไทยสงศ์
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพเมืองพัทยา
ขอเคลียร์ก็จบกันที่ยอมจ่าย
จ่าย สองหมื่น บาทให้กับตำรวจ
จังหวะนั้นเองมีตำรวจอีกคน
ก็มาเอา เอ ที เอ็ม ของเธอเนี่ยไปกด
กดนี่แหละหลักฐานก็เลยมัดไงฮะ
เพราะว่าตามกล้องวงจรปิดเนี่ยคือสามารถจับได้อย่างชัดเจนเลย

เรื่องเหมือนจะจบแต่ไม่จบค่ะเพราะว่า
ตำรวจที่ชื่อว่าดาบตำรวจชายาเนี่ย

พยายามที่จะลวนลามเธอหอมแก้มเธอผ่านกรงลูกขังเลย
ไม่อายธารกำนันประชาชนที่เขาอยู่บริเวณนั้นเลย
เหตุการณ์เนี่ยก็ดำเนินเรื่อยมาจนกระทั่ง

รุ่งเช้าอีกวันหนึ่งพอเธอถูกปล่อยตัวออกมา
ตำรวจนายเดิมก็คือดาบตำรวจชายาขออนุญาตย้ำชื่อ
ดาบตำรวจชายาก็ไปกอดเธอ

ซึ่งเวลานั้นอย่างที่เราทราบกันคนในโรงพักก็เยอะถูกไหมฮะ

ซึ่งผู้เสียหายคือดับตำรวจนายนี้อ้างว่าเธอมีลักษณะคือมืนเมา

เอาล่ะผู้กำกับโรงพักพัทยาบอกว่า

บอกว่าตอนนี้คือได้ให้ดาบตำรวจคนดังกล่าวออกจากราชการไว้ก่อน

ประกอบด้วยข้อหาแรกคือ หนึ่งห้าเจ็ด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้า

ข้อหาที่สองคือหน่วงเหนียวกักขัง
ข้อหาที่สามคือเรียกรับผลประโยชน์
และข้อหาที่สี่คือกระทำอาณาจารย์ค่ะ
นอกจากนี้นะเขาบอกว่าคือตำรวจนายนี้เนี่ย
ต้องไปตรวจสอบด้วยว่าเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า
เอาล่ะผู้กำกับเอาให้สุดแล้วหยุดที่คำว่ายุติธรรมนะคะ
ผู้กำกับบอกว่ายังไม่หมดแค่นี้นะ
นอกจากจะตรวจสอบดาบตำรวจชายาแล้วนะ
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบตำรวจอีกสามนายทั้งชั้นประทวนทั้งสัญญาบัตร

ดาบตำรวจเสกสิริพิรันเขตเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบราม
คนนี้ทำหน้าที่ขับรถร้อยเวร
ซึ่งเป็นคนไปเจรจากับผู้เสียหายเพื่อเรียกรับเงิน สองหมื่น บาทตั้งแต่ตอนแรก
อีกคนก็คือ สิบตำรวจโททวิทย์ทองปลาย เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปราม
คนนี้ทำหน้าที่สิบเวรผลัดเก่า
ส่วนคนที่สามเป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรพันตำรวจโทธรรมชิตสิทธิศาสตร์เป็นสารวัตรสอบสวนเป็นร้อยเวรรับผิดชอบ
คดีรถชนของผู้เสียหายซึ่งเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการเรียกรับผลประโยชน์แล้วก็ลวนลาม
ฟังเสียงผู้กำกับอธิบายเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ได้สอบถามแล้วก็ยอมรับในในระดับหนึ่งนะครับว่ากระทำความผิดจริง
ก็คงจะต้องการเงินนะฮะต้องการเงิน

อยู่ในอาการมึนเมานะครับก็เลยไปลวนลามครับ
ภูมิกับท่านเองท่านบอกเลยนะว่าที่ผ่านมา
ก็พยายามที่จะประชุมแล้วก็กำชับให้ตำรวจทุกนายเนี่ย
ปฏิบัติหน้าที่กับประชาชนอย่างดีที่สุด
แต่กลับมาเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยตำรวจบอกว่า
ส่วนผู้เสียหายสาวชายภูมิอายุ ยี่สิบสาม ปีท่านนี้

ก็เห็นว่าตำรวจเองก็ไม่ได้ปล่อยประละเลย
แล้วก็ดำเนินการกับผู้ก่อเหตุอย่างจริงจัง
รวมถึงก็จะดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้กับผู้เสียหายด้วย
เอาค่ะคุณผู้ชมตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราช
ก็คือดูแลความทุกข์สุขของราศดรประชาชน
แต่กลับมาทำแบบนี้ความปลอดภัยความสุขของเราอยู่ที่ไหนคะ
ความไว้เนื้อเชื่อใจตำรวจที่มีให้กับตำรวจเนี่ยมันจะหายไปไหมล่ะ

เคยเจอลักษณะแบบนี้ออกมาบอกข้อมูลได้นะ

แต่ไม่กล้าเปิดเผยไงอายด้วยนะฮะ